เหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถแท็กซี่ครับ
ใช่ค่ะทีนี้คนที่เขาเป็นผู้โดยสารเขาขึ้นรถไป
เธอเป็นสาวที่ออกห้าวหน่อยเสียงห้าวหน่อย
แล้วขึ้นรถไปจะไปจากบางพลัดไปสายไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูในคลิปนะเธอแอบถ่ายคลิปมาได้ด้วย
แล้วไปดูกันโชเฟอร์เขาทำอะไร
แล้วตัวผู้โดยสารมีสติขนาดไหน
พยายามที่จะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้มา

คะ เพราะถ้าผู้หญิงเขาเด็กผู้หญิงเขาขึ้นมาเนี่ยมันมันจะ

นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของคลิปที่ผู้หญิงคนนี้

พร้อมข้อความระบุว่าเวอเลย

เรียกแท็กซี่ทะเบียนนี่เขาก็บอกทะเบียนเลยนะ
จากบางพลัดจะไปสายไหมเจอแท็กซี่โรคจิต
ช่วยตัวเองแต่เขาไม่ได้เขียนว่าช่วยตัวเองหรอก
ชักว้าวอย่างนี้นะอยู่ตอนขับรถ
เราก็นั่งอยู่เบาะหลังสังเกตพักใหญ่แล้ว
เรารู้แน่เลยว่าเขากำลังชักว้าวอยู่นะฮะ

โทรศัพท์ของเราเป็นแบบถ่ายคลิปมาเปิดแฟลตได้
ให้คนขับรู้ตัวว่าฉันกำลังถ่ายอยู่แล้วก็ถามคนขับเนี่ย

ไปมาคนขับอยู่เปิดกระปุกน้ำหอมอะไรสักอย่าง
บนรถไม่รู้กลิ่นมันฉุนมาก
เราก็กลัวจะเป็นการวางยาฉันหรือเปล่า

เราก็เลยออกอุบายว่าพี่หนูจะสูบบุหรี่นะฮะ
ก็คิดในใจบอกเอ๊ะถ้าเราสูบบุหรี่บนรถสาธารณะเดี๋ยว

เราก็ใช้ทุกวิถีทางใจดีสู้เสือ

ทีนี้แหละครับคนขับก็ถูกกดดันอย่างหนัก
ก็ขับรถเร็วเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เกียร์นี่หมายถึงก็ช่วยตัวเองต่อไปด้วยอะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้พอลดลงทางด่วนสุขาพิบาลห้าได้

ด้วยวิธีการต่างนานาที่เธอกดดันแท็กซี่ในรถเนี่ยนะ

คนขับแท็กซี่ก็คงหมดอารมณ์แล้วล่ะ
ก็เลยปล่อยเธอลงจากรถแถวลงทางด่วนสุขาพิบาล๕
เธอบอกว่าวู้ลงจากรถได้

เวลาเจอคนโรคจิตต้องรับมือให้ดีนะคะ
เพื่อนระวังตัวเองด้วยกันนะคะ
ปลว่าอะไรคะคุณเนี่ย ปลบอกว่า

สามร้อยเกือบสี่ร้อยเลยค่ะคุณผู้ชมอ้อมเพลินเลย
คลิปนี้จริงเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีสิบแปดวิเนี่ยนะคะ
ซึ่งผู้หญิงคนนี้พอเขาถ่ายไว้ได้

มันทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะไง
วิภาควิจารณ์เยอะแสดงความคิดเห็นกันเยอะ

พยายามทุกวิถีทางที่จะเอาตัวรอดมาให้ได้
แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี

ถ้าเกิดผู้หญิงที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย

แล้วเจอโชเฟอร์ทำแบบนี้มันจะไปถึงเรื่องของการข่มขืนไหม
ก็ฝากค่ะรวมถึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ออกมาจัดการปัญหานี้อันนี้ในโลกโซเชียลเขาบอก
เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดี
แล้วก็เอาตัวรอดได้เหมือนกับผู้โดยสารคนนี้นะคะ
นะครับ หนึ่งห้าแปดสี่ โทรร้องเรียนได้นะฮะ
เจอคนขับรถสาธารณะที่มีพฤติกรรมไม่ดีนะฮะก็โทรไปได้เลยนะครับ